ท่านผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าเรื่องของน้องปลื้มนะฮะ
น้องปลื้มเด็กชายวัยสิบสองปีนะครับอยู่ที่ศรีสะเกดนะฮะ
น้องปลื้มเนี่ยถูกวัยรุ่นที่ทะเลาะวิวาดกันนะครับ
ที่วัดบ้านหนองอีโต่งอำเภอวังหินจังหวัดศรีสเกต
ทะเลาะวิวาสกันก็มีการยิงกันนะฮะ

โดนลูกหลงเข้ามาสู่น้องปลื้มนะครับ

นี่คือในวันเกิดเหตุนะฮะสิบหกธันวาคม
เด็กชายเปรมมณัฐสารพลหรือว่าน้องปลื้มวัยสิบสองปีนะครับ

ถูกกระสุนปืนลูกหลงที่วัยรุ่นเนี่ย

ยิงเข้าใส่ ที่ซี่โครงขวาทะลุออกด้านซ้าย
หัวใจเนี่ยฉีกขาดเลยนะฮะ
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะครับ
ครอบครัวชาปนกิจศพน้องปลื้มไปแล้วนะครับ
ตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมนะครับในเหตุการณ์นี้ยังมีคนเจ็บอีกสองคนนะครับ
มีนายรังสรรนามสกุลพระเดิมอายุยี่สิบแปดปี
โดนยิงเข้าแขนขวากระดูกแตกนะครับอีกคนนึงชื่อนายนัทวัฒน์
นามสกุลวิเชียนอายุยี่สิบเอ็ดปี
ถูกกระสุนปืนเข้าแขนขวาหนึ่งนัดมือขวาหนึ่งนัด
ก็ที่หลังอีกหนึ่งนัดนะครับบาดเจ็บเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ
ยังไม่สามารถจับกลุ่มคนก่อเหตุได้หนึ่งในคนเจ็บเนี่ยเขาบอกว่าเขาจำได้
คนก่อเหตุคือคนนี้นะฮะนายทรงชัยสายเงินหรือว่าในอีท
อายุยี่สิบห้าปีเพราะว่าเป็นคู่อริกับเขานี่เองเขาก็ไม่คิดว่าจะมาเจอในงาน
พอมาเจอในงานก็เขม่นกันอีกทะเลาะวิวาดกันแล้วก็ใช้ปืนออกมายิง
กระสุนลูกหลงก็เลยไปโดนน้องปลื้มด้วยน้องปลื้มเสียชีวิตนะครับเด็กชายวัยสิบสอง
วันนี้คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ไปเจอนางวาสนาแม่ของน้องปลื้มนะครับ
บอกว่าตำรวจสพวังหินจังหวัดศรีสะเกดเนี่ย
ได้ให้แม่ไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่ง
ตำรวจก็รับปากว่าจะติดตามคนร้ายมาลงโทษให้ได้เร็วที่สุด
พอแม่น้องปลื้มได้ฟังแบบนี้บอกว่าก็สบายใจมากขึ้น
ว่าตำรวจเนี่ยจะตามจับคนร้ายให้ได้
แม่ของน้องปลื้มกับครอบครัวนะครับ
วันนี้ยังไปหาร่างทรงด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับไปที่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกดนะฮะ
คือคุณแม่บอกว่าอยากได้ความสบายใจ
อยากจะรู้ว่าตอนนี้เนี่ยลูกชายเป็นยังไงก็ได้

แต่คุณแม่บอกว่าก็อยากจะสบายใจอยากจะสื่อสารกับลูก
โดยน้องปลื้มเนี่ยได้สื่อสารผ่านร่างทรงนะฮะ
บอกกับแม่ว่าเจ็บหน้าอกตรงแผลที่ถูกยิง
อันนี้คุณแม่เล่าให้ฟังนะนะฮะ
ส่วนของที่แม่ทำบุญไปให้
เสื้อกันหนาวแขนยาวสีดำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
เป็นบะหมี่เกาหลีรสเผ็ดที่ชอบกิน

น้องบอกว่าทุกอย่างเนี่ยได้รับหมดแล้ว
แล้วก็บอกแม่ว่าถ้าหากตำรวจจับคนร้ายได้
อยากให้แม่ตีให้สักทีนึง

อันนี้ร่างทรงเขาบอกนะที่คุณแม่บอกกับเรานะครับ นอกจากนี้นะครับ
ของน้องปลื้มยังนำเสื้อผ้าของน้องปลื้มไปบริจาคนะครับเพื่อเป็นการทำบุญให้กับลูกชาย จะเก็บไว้แค่ชุดนักเรียนหนึ่งชุดกับชุด
ปลื้มชอบเนี่ยหนึ่งชุด เพื่อเอาไว้ดูเวลาที่คิดถึงลูก แม่น้องปลื้มยังฝากไปถึงคนร้ายนะครับบอกว่าขอให้รีบมอบตัวดีกว่า เพราะไม่ว่าจะหนีไปไหนเชื่อว่าตำรวจตามจับได้อยู่แล้วถ้าหากมามอบ
แม่ก็ยินดีให้คนร้ายมากราบขอเข้ามาแม่
เพราะไม่อยากให้มีการจองเวรจองกรรม

มั่นใจขึ้นนะคะจากที่เงียบก็มีแบบว่า
หลายส่วนภาคส่วนเข้ามาช่วยเหลืออะไรอย่างนี้ค่ะ
ลูกชายบอกว่าเจ็บปลื้มอยู่ข้างหลัง
แม่มันยิงปื้มมาข้างหลังปื้มไม่รู้เรื่อง
ปลื้มเดินเล่นคนเดียว แบบว่ารับได้อะสงสารลูก
ปื้มก่อนกลับอะเขาบอกปื้มก็เดินหาแม่นะ
กลับพร้อมแม่แต่ปื้มก็เดินกลับมาหาแม่ล่ะไม่เจอ
ก็เลยมายืนอยู่คนเดียวอะไรอย่างนี้

แม่ทำอะไรไปให้กินอะไรอย่างนี้ได้หมดรับหมดเลยนะ
ก็มาถามหากระเป๋านักเรียนอีกแล้วต้องไปหา
บอกว่าหนาวไหมหนาวเอาเสื้อแขนยาวก็ทำไปให้ก็ได้รับ
แต่ว่าทำไมไม่ใส่ได้ใหม่อยากได้อีก
ก็กางเกงขายาวก็อยากได้อีกเพราะว่ามันมีย่าเต็ม

ส่วนตรงนี้ก็แม่ก็จะเก็บไว้เป็นที่ระลึกไว้ดูตอนคิดถึงลูก

ชุดนักเรียนเนอะขาวเด็กบริสุทธิ์อะเนอ
ก็มาค่ะอนุญาตค่ะ
อโหสิกรรมให้
ถ้าเราถ้าแบบว่าเออ คุยกันได้อะไรอย่างนี้

ได้คุยกับหนึ่งในคนเจ็บนะครับ

ตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลวังหินที่ศรีสะเกดนะฮะ

เจ้าตัวบอกกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่า
ในคืนเกิดเหตุเนี่ยเขาตั้งใจจะไปดูการแสดงดนตรีจากรถแห่
พอไปถึงก็เป็นเวลางานใกล้เลิกแล้วนะเขาก็กำลังจะกลับบ้านนะครับ
ก็เจอผู้ก่อเหตุนะครับก็คือนายทรงชัยสายเงินนะครับ
กำลังใช้ปืนยิงสาดไปตามที่ต่างนะ
พอผู้ก่อเหตุเห็นเขาก็หันปากกระบอกปืนเข้ามาหา
แล้วก็ลั่นไกลใส่สามนัด จนเขาก็เจ็บหนักนะครับ
เขาขอยืนยันว่าตัวเขากับคนก่อเหตุไม่รู้จักกันมาก่อนนะครับ
คืนวันเกิดเหตุเนี่ยไม่ได้ทะเลาะไม่มีเรื่องชกต่อยอะไรด้วย
แค่กำลังจะเดินกลับบ้านยังจำหน้าคนก่อเหตุได้ด้วยนะครับ
อยากให้ตำรวจเนี่ยจับตัวคนร้ายมาให้ได้โดยเร็วที่สุด
ตอนท้ายที่ว่าเขาจะเลิกเล่นมันเหลือเพลงสุดท้าย
แล้วก็พากันเดินออกมาก็มามีเรื่องกันกับคนที่ยิงครับ
เขาก็พอเจอปุ๊บเขาก็ยิงเลยมันก็ไม่ได้หันใส่ผม
มันมันยิงรัวยิงรัวยิงมั่วครับแต่ว่าผมไปเจอผมพอดี
ก็เลยหันบอกปืนมาใส่ผม เคยมีเรื่องกับเขามาก่อนไหมครับ
ไม่ครับไม่เคยเจอกันเลยไม่ไม่เคยมีไม่เคยรู้จัก
ผู้สื่อข่าวของเรายังไปที่บ้านของในอีทนะครับหรือว่านายทรงชัยสายเงินนะฮะ
ที่เป็นผู้ต้องหานะครับเป็นผู้ก่อเหตุนะครับอยู่ที่อำเภอปรางกู่
จังหวัดศรีสะเกดนะครับ ได้เจอญาตินะญาติบอกว่าหลังจากเกิดเรื่องเนี่ย
อีทไม่ได้มาที่บ้านเลยนะครับแล้วนายอีทก็ไม่ค่อยอยู่เป็นหลักแหล่งอยู่แล้ว
ไปอยู่กับคนนู้นทีคนนี้ทีนิสัยส่วนตัวของนายอีทนายญาติบอกว่าลึกแล้วก็เป็นคนจิตใจดีนะ
ช่วยเหลืองานที่บ้านมาตลอดแต่ทีนี้เนี่ยเป็นคนที่ไม่เรียนหนังสือนะ
แต่เพื่อนเกเรนิสัยก็เลยเปลี่ยนไปปมสาเหตุที่ก่อเหตุในครั้งนี้
ญาติบอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อยากให้มามอบตัวกับตำรวจ
ก็ไม่รู้ จะบอกยังไงนะ คือเขาก็ สรุปก็คือบ่ฮู้นั่นแหละ ตั้งแต่ปกติก็ก็บ่ฮู้
จริงเราอยากจะคุยอยากจะอะไรหลายอย่างเขาแต่ว่ามันเราเรามันไม่ได้ไงเราเรามันทำไม่ได้
มันอธิบายไม่ได้ไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่ถามว่าเป็นห่วงเขาไหมเราก็เป็นห่วงเขา
แต่ถามว่าเขาดีไหมจิตใจเขาเป็นคนที่ดีนะรักเด็กเลี้ยงเด็กอะไรอย่างนี้
กับคนแก่คนอะไรกับไอ้เนี่ยแกแกก็ไอ้นี่ดีอยู่ คือคือลึกๆเนี่ยความกตัญญูเขามีสูง ตอนนี้ก็ยังจับไม่ได้นะฮะก็หายไปเลยนะ
ตั้งแต่วันเกิดเหตุนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวรอความคืบหน้ากันต่อ อืม ใช่ค่ะ